คุณผู้ชมสามารถติดตามเสียงสัมภาษณ์ของหมอปลามือปราบสัมภเวสี
ไปติดตามกันต่อนอกจอได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป
เอาละครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าย้อนกลับไป

ก็มีความเชื่อส่วนบุคคลแตกต่างกันไปนะครับ
ตุ๊กตาลูกเทพอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของการบูชา

กลับไปก็จะมีการบูชาหลายอย่างครับ

กระแสของนางกวักหรือแม้แต่หุ่นพยนต์ในอดีต

และปัจจุบันนี้ครับก็มีหนึ่งคนที่เขาบูชาตุ๊กตาลูกเทพ

หลังจากบูชามาหลายปีแล้ว
ช่วยให้โชคลาภมีเงินทองไหลมาเทมาครับ

เดี๋ยวจะไปติดตามกันนะครับว่าเพราะอะไรเหตุใดถึงเชื่อแบบนั้น
ว่าถ้าผู้โดยสารจะขึ้นเครื่องบินไม่ให้ตรวจสัมภาระ

นางมนฤดีเกตพันธ์ผู้อำนวยการท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต
กล่าวถึงการนำตุ๊กตาลูกเทพขึ้นเครื่องบินนะครับ
ว่าถือว่าเป็นเพียงสัมภาระชิ้นหนึ่งเท่านั้น
ตามประกาศของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยต้องตรวจสอบเหมือนสัมภาระทั่วไป
หากเจ้าของตุ๊กตาลูกเทพไม่อนุญาตให้ตรวจสอบ
หรือตรวจค้นตามขั้นตอนการรักษาความปลอดภัย
ก็จะไม่อนุญาตหรือไม่ยินยอมให้นำขึ้นเครื่องบินเป็นอันขาด

ผู้บริหารไม้หมอนรีสอร์ทตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตบอกว่า
ทางรีสอร์ทนั้นติดประกาศไว้ใน เฟซบุ๊ก

ห้ามนำตุ๊กตาลูกเทพเข้ามาในบริเวณรีสอร์ท
หากตรวจพบก็จะยกเลิกการให้บริการกับผู้เข้าพักทันทีนะครับ
ไปดูที่ร้านอาหารกันบ้างครับคุณผู้ชม
ร้านหมูย่างบุฟเฟ่ที่จังหวัดจันทบุรี

ตุ๊กตาลูกเทพเข้าร้านเด็ดขาด
เพราะว่าอยากจะให้เจ้าของหรือว่าผู้ปกครองนั้นดูแลบุตรหลานมากกว่า
รวมทั้งจัดโปรโมชั่นพิเศษให้รับประทานฟรี
สำหรับเด็กอายุต่ำกว่าห้าขวบและคนพิการด้วยนะครับ
แต่หากมีลูกค้านำตุ๊กตาลูกเทพเข้าร้าน

พร้อมทั้งหาที่เตรียมจัดเก็บเอาไว้ให้ด้วยครับ
ส่วนนางสาวสุธาทิพย์หงทองอายุ ยี่สิบแปด ปี อยู่ที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ
หนึ่งในผู้ที่บูชาตุ๊กตาลูกเทพมานานประมาณ ห้าถึงหก ปีแล้ว เปิดเผยว่า
สั่งซื้อตุ๊กตาลูกเทพจากอินเทอร์เน็ตในราคาตัวละ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
มีการลงอัคระมาให้ด้วยนะครับ
ส่วนการบูชาก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะว่าตั้งแต่บูชามา เริ่มตั้งแต่ตัวแรก
ก็มีเงินใช้แบบสุจริตมาโดยตลอดไม่ขาดมือ ยิ่งช่วงไหนเงินขาดมือก็จะบอก
ถ้าได้แล้วก็จะซื้อของมาให้แต่ไม่เคยอุ้มหรือว่าพาเดินไปเที่ยวที่ไหน
เพราะว่าตั้งไว้บูชาเท่านั้นนะครับ